ส่วนเรื่องของแบตนะครับคุณหญิงปัธมาลีสรตกูลนะครับ
รองประธานสหพันธ์แบดมินตันโลกแล้วก็นายกสมาคมกีฬาแบด
ก็พูดถึงภาพรวมในเรื่องของระเบียบ
วิธีการฝึกซ้อมสำหรับการแข่งขันแบตมินตัน
สิบสองถึงสิบเจ็ด มกราคมต่อด้วยรายการโตโยต้า
คือแข่งทั้งเดือนเลยนะครับซึ่งคุณหญิงปัธมาก็บอกว่า

ให้ความร่วมมือจึงเชื่อว่าจะเป็นแบบอย่าง
สำหรับการจัดการแข่งขันกีฬาในประเทศไทยต่อไป
ซึ่งทางฝ่ายจัดการแข่งขันได้รับเสียงชื่นชมจากอนาชาติ
ว่าเป็นประเทศตัวอย่างในการรับมือและจัดการภายใต้วิกฤตโควิด สิบเก้า
ให้แต่ละชาติฝึกซ้อมแยกกันไม่มีการพบปะกันในแต่ละชาติ
รวมถึงมีการเว้นระยะห่างในสนามฝึกซ้อมด้วย
เพื่อเป็นไปตามมาตรการป้องกันโควิด สิบเก้า ครับ